ส่วนในพื้นที่กันหน่อยครับติดตามความคืบหน้าในปฏิบัติการช่วย
ทีมหมูป่าที่เหลือนะครับที่สอรตอนนี้ก็มีการ
ประเมินงานกันแล้วแล้วก็วางแผนอย่างไรเข้มข้นอย่างไร
แต่ว่าล่าสุดเองก็ยังไม่ได้มีการแถลงข่าวกับปฏิบัติการในวันนี้นะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณยุธยาตุ้มมีรายงานสดจากพื้นที่ที่เชียงรายเข้ามาครับ
ตอนนี้สื่อมวลชนที่ปักหลักอยู่บริเวณด้านหน้าของที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ
ยังคงรอคำชี้แจงที่ชัดเจนเกี่ยวกับแผนปฏิบัติการ
ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงรออยู่เพราะว่ายังไม่มีการแถลงอย่างชัดเจนว่าวันนี้จะมีแผนการอย่างไรจะเหมือนเมื่อวานหรือไม่
ที่เมื่อวานผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมก็บอกนะครับ

ก่อนที่จะเริ่มปฏิบัติการนำพาอีกเก้าคนที่เหลือออกมาได้นะครับ
หลังจากที่สามารถช่วยเหลือ สี่ คน
หลายคนก็ดีใจแล้วก็หวังว่าภารกิจต่อไป จะสามารถทำสำเร็จได้เช่นเดียวกัน
และเมื่อเวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าที่ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้สูญหายบริเวณหน้าถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ
นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้สูญหาย
พร้อมด้วยพลตรีฉลองชัยชัยคำรองแม่ทัพภาคที่สามพลตรีบัญชาดุริยพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับได้เข้าร่วมประชุมด้วย
โดยมีพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผบตรแล้วก็พลเรือเอกพิเชษฐ์ตานเศรษฐ์เสนาธิการทหารเรือก็เข้าร่วมประชุมด้วยเช่นเดียวกันครับ
ทางนี้ก็เพื่อสรุปประเมินผลการปฏิบัติการกู้ชีพชุดแรกเมื่อวานนี้และจะดูว่ามีปัญหาข้อบกพร่องต่างๆที่ต้องแก้ไขตรงจุดไหนบ้างหรือไม่
โดยรับฟังความคิดเห็นจากทีมทำงานและก็ทีมดำน้ำทุกคนครับ
ที่สำคัญก็คือความพร้อมของทีมที่จะเข้าไปช่วยเหลือต่อจากนี้ไปนะครับ
ก็จะรู้ว่าแต่ละคนมีขีดความสามารถในการปฏิบัติงานได้สมบูรณ์สมบูรณ์มากแค่ไหน
เพื่อประกอบการตัดสินใจในการปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่าที่ยังติดค้างอยู่อีก เก้า คน
ขณะที่ยังมีการประเมินสถานการณ์ด้านน้ำแล้วก็สภาพอากาศภายในถ้ำด้วยนะครับ
ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเรื่องสำคัญทีเดียวซึ่ง ตอนนี้ยังไม่ได้รับรายงานเรื่องระดับน้ำ
ภายในถ้ำว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับซึ่งเมื่อคืนมีฝนตกลงมาอย่างหนักทีเดียว
สำหรับภายในถ้ำตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับมีรายงานว่ากำลังทหาร
แล้วก็เจ้าหน้าที่ต่างๆได้ช่วยกันระดมลำเลียงขวดอากาศและถังออกซิเจนนะครับ
ไปดำน้ำเข้าไปตามจุดเส้นทางต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือทีมหมูป่านะครับก็คือจะนำไปติดไว้เหมือนเดิมเหมือนที่เคยทำนะครับเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้มีการใช้อุปกรณ์ไปเป็นส่วนใหญ่จำเป็นต้องมีการเติมเข้าไปใหม่เพราะเป็นปัจจัยสำคัญ
ขวดอากาศแล้วก็ถังออกซิเจนเข้าไปยังจุดเนินนมสาวได้แล้ว ก็สามารถปฏิบัติการตามแผนต่อเป็นการช่วยเหลืออีก เก้า
คนที่เหลือได้ทันทีนะครับ ส่วนบรรยากาศที่องค์การบริหารส่วนตำบล
โป่งผาที่ผมรายงานอยู่ตรงจุดนี้นะครับก็เต็มไปด้วยทานน้ำใจ
ทั้งชาว ไทยและก็ชาวต่างประเทศนะครับรวมถึงประชาชน
ภาคเอกชนภาครัฐที่นำสิ่งของต่างๆโดยเฉพาะอาหารน้ำ
ดื่มของใช้จำเป็นนะครับมามอบให้กับองค์การบริหารส่วนตำบล
โป่งผาเป็นผู้รับมอบแล้วก็จะจัดเก็บ รวมถึงจะพิจารณา
ว่าจะนำสิ่งของเหล่านี้กระจายไปยังเจ้าหน้าที่ที่ทำ
งานอยู่ตามจุดต่างๆนับพันคนตรงจุดไหนบ้างนะครับเพราะว่า
มีสิ่งของที่จำเป็นหลากหลายทีเดียว นอกจากนี้บรรดา
พ่อครัวแม่ครัวจิตอาสานะครับมีระดับเชฟระดับประเทศก็
มาช่วยเช่นเดียวกันนะครับก็ขยันขันแข็งทำอาหารตลอด
เวลาตั้งแต่เช้ามืดจนถึงค่ำเพื่อให้เพียงพอต่อ
เจ้าหน้าที่หลายพันคนที่ปฏิบัติงานตามจุดต่างๆโดยรอบ
วนอุทยาน ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ และนี่ก็เป็น
บรรยากาศที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับสื่อมวลชนเองก็พยายาม
ที่จะเรียกร้องให้ทางสอรออกมาชี้แจงถึงแผน
ปฏิบัติงานที่จะทำวันนี้นะครับเพราะว่าเชื่อว่าหลายๆ
คนเองก็ อยากจะติดตามนะครับว่าหลังจากนี้จะมีแผนอย่าง
ไรจะเหมือนกับเมื่อวานหรือไม่ในการที่จะช่วยเหลืออีก
เก้า คนที่เหลือออกมาซึ่ง สื่อมวลชนเองรวมถึงประชาชนเอง
ก็เชื่อนะครับว่า ทุกคนยังคงให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอย่างเต็มที่
แล้วก็ทำให้การปฏิบัติการช่วยเหลืออีกเก้าคนที่เหลือ
สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทุกคนปลอดภัยนั่นเองครับ

รายงานสดจากบริเวณอบตโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับ

ตอนนี้สื่อเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
แต่ว่าทางด้านของสื่อต่างชาติเองเขา
เขาเรียกร้องอยากได้ข้อมูลที่เร็ว
แล้วก็ถูกต้องแบบว่าเป็นของทางการ
ตอนนี้สื่อต่างชาติเองเขาก็ลำบากในการหาข้อมูล
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วก็ไม่มีการแจกเอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษ
ดังนั้นเนี่ยก็มีการแจ้งมาในกรุ๊ปไลน์ที่เป็นกองบัญชาการของถ้ำหลวงเนี่ย
ว่าขอให้มีการจ่ายเอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย
ก็เลยชิดก็เลยขอมาแบบนี้นะฮะ

ซึ่งเขาก็อยากรายงานข่าวแบบฉับพลันแบบด่วน
เพราะว่าก็เป็นสิ่งที่ทั่วโลกติดตามนะ
คือเขาไม่อยากจะคาดการณ์เองหรือว่าเดาไปเอง

บอกเขาแบบนาทีต่อนาทีไปเลยดีกว่า